เมื่อวานนี้นอกจากจะเป็นวันพ่อนะคะ
ยังเป็นวันเกิดของคนบันเทิงคุณนานาไรมีนาด้วยนะคะคุณ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยขาดไม่ได้จริงเลยค่ะ
ก็คือเพื่อนสนิทอย่างคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเอง
เขาเนี่ยนะที่ทำคลิปประมวลภาพความประทับใจ
สื่อถึงความมิตรภาพค่ะอันแน่นแฟนยาวนานระหว่างสองสาว
พร้อมข้อความโวยพรแบบที่ทำเอาชาวเน็ตนะซึ้งไปตามกัน

ในชีวิตเราจะมีสักกี่ครั้งที่ได้พบเจอเพื่อนมิตรภาพที่ดี

ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างในวันที่หลงทาง
ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้จักกัน

ขอบคุณความจริงใจที่ทำให้เพื่อนคนนี้ได้เรียนรู้คำว่ามิตรภาพ
วันเวลาหมุนผ่านทุกอย่างเปลี่ยนไป

แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือเพื่อนคนนี้

แบ่งปันทุกรอยยิ้มและคราบน้ำตาไปด้วยกันตลอดไป

ต่อเพื่อนที่มีให้กันมากเลยนะคะ
โดยเจ้าของวันเกิดอย่างสาวนานาค่ะ

เธอบอกว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่เรามีกันและกันในวันนี้และตลอดไป

รักมากเจี๊ยบ
เจี๊ยบนี่นอกจากจะเป็นสุดยอดเพื่อนซีของคุณนานาแล้ว
ยังเป็นสุดยอดพี่เลี้ยงของปีน่ากับบุ๊กรินด้วยนะคะ
เป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะคะของบีน่าและบุ๊กลิน

มีการใส่ชุดกันนะเสื้อเป็นเสื้อยืดค่ะ

แล้วก็มีการเต้นเตอร์ไพรส์นะเต้นปานามาด้วยนะครับ

เพลงฮิตของปี สองพันสิบเจ็ด ทิ้งท้ายแบบนี้เลยนะคะ